นั่นคือคุณเจนี่จะยอมจ่ายเงินมูลค่าสามล้านบาทที่คุณบุ๋มเขาออกข่าวไว้ก่อนแล้วว่า

ความสัมพันธ์ตอนนี้เขาบอกว่าเหมือนเดิม

โยนมาให้คนอื่นตลอดเลยนะ ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์คุณเจนนี่บอกก็ยังมีความรู้สึกดีเหมือนเดิม

วันเดียวก็บอกวันเดียว วันอื่นไม่มี วันเดียว ก็เป็นแค่วันนั้นวันเดียว ที่ปัญหากัน หนูก็ไปออกเออเนี่ยหนูก็ไปออกกำลังกายที่นี่แต่ก็ นี่เขาไปนี่เขาไป วันวันเดียว
ปัญหาเวลาหนูไปอะ ไม่รถไปคือหนูก็มีที่จอดทุกครั้ง เพราะหนูมีคนขับรถ
ไม่แต่วันเดียวที่มีปัญหาแต่อีกหลายวันไม่มีปัญหาแต่ไม่มีที่จอด
มันคนละเวลาไงพี่เหมียวที่หนูเคยบอกไปคือถ้าช่วงเวลาในในคลาสเยอะๆมันก็อาจจะหาลำบากนิดนึงที่จอดแต่ถ้าเป็นเวลาอื่นไม่มีปัญหา รู้สึกว่าคุณเจนนี่
ได้มีการโพสต์ไอจีของเธอ
บุ๋มก็เข้าไปคอมเมนต์เป็นสู้ดูนิ้ว